ดูเหตุสลดกันต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณผู้ชม มีพ่วง สิบแปด ล้อคันหนึ่งเขาขับมาอยู่ดีๆ เสร็จแล้วต้องหักหลบมอเตอร์ไซค์กระทันหันสุดท้ายพุ่งชนกับรถตู้
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตถึงหกศพด้วยกัน
ค่ะ
เนี่ยค่ะคือสภาพหลังจากที่ชน ใช่ คือแบบเนี่ยพี่ก๊อฟดู ขาเธอติดใช่ไหมเมื่อกี้
สิ แล้วคือตายหกศพด้วยกันญาติก็ร่ำให้คนที่ประสบเหตุเองก็ร่ำ
ให้อะนะคะในจังหวะที่เกิดเหตุคือกู้ภัย

ที่ขับผ่านไปมาโอ้ยก็ต้องลงมาช่วยเหลือเนี่ยค่ะ
ยากจะทำใจนะคะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์สลดที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อน
แล้วรถตู้คันนี้ที่หัวพุ่งชนลงไปที่ข้างทางแล้วก็ซุกอยู่บริเวณโพรงหญ้า
ดงป่ากล้วยอยู่แบบนี้เขาเป็นรถตู้ที่แบบเหมือนกับบรรทุกญาติมา
ก่อนจะมีการชนประสานงากับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางแบบนี้แหละค่ะงัดไอ้ตรงประตูออก
แล้วก็ช่วยคนเจ็บที่อยู่ด้านในออกมาได้บางรายบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปดบ้านไสจอป่าตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
นครศรีธรรมราชพอรุดไปตรวจสอบปรากฏว่ารถตู้คันที่เกิดเหตุ
ที่มีญาติมาเต็มคันเนี่ยคือรถตู้นะคะป้ายทะเบียนฮอนกฮูกยอยักษ์เก้าแปดหนึ่ง
กรุงเทพสภาพพังยับเยินเลยค่ะแล้วเหมือนมีเสียงแตรค้างดังสนั่นอยู่ด้วย
ใกล้กันค่ะรถคู่กรณีคือพ่วงสิบแปดล้อเขามีการบรรทุกปาล์มน้ำมันมา
คันนี้ก็จอดอยู่เสียหลักอยู่บริเวณกลางถนนนั่นแหละผู้เสียชีวิตนะคะสี่ศพด้วยกัน
แล้วก็บาดเจ็บอีกหกรายก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาอีกสองรายเบ็ดเสร็จแล้วตายหกศพนะคะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกพ่วงก็บาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณขา
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยประถมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็ทราบว่ารถตู้คันที่ประสบเหตุเนี่ยคือญาติเขาอะเดินทางเดินทางมานะคะจากพื้นที่ต่างจังหวัดค่ะ
แล้วก็อยู่ในช่วงรอยต่อจนถึงนครศรีธรรมราชนี่แหละนะคะ
จนกระทั่งประสบเหตุไม่คาดฝันคือหลายคนก็ตกใจ
ญาติบางคนร่ำไห้ถึงกับเข่าซุดกันเลย
ลองฟังเสียงบรรยากาศช่วงที่ญาติมาเจอหน่อยค่ะ มันมือไปแต่อย่างไหนต่อมือร่องมือ

เขาเขย่าอยากจะปลุกให้ตื่นแต่สุดท้ายก็คือเสียชีวิต
ใครจะไปคิดล่ะคะ ว่ารถตู้ที่ญาตินั่งบรรทุกกันมาอยู่ดีๆจะไปทำธุระนอกบ้านสุดท้ายต้องมาชนประสานงากับ ครับ
พ่วงจนตายสลดถึงหกศพแบบนี้เนี่ยค่ะญาติเขาก็ต้องแบบโอ้โหปลุกศพกอดศพอยู่แบบนี้ร่ำไห้ปริ่มขาดใจนะคะ ทีนี้สอบสวนเบื้องต้นเห็นบอกว่ารถคันนี้บรรทุกญาติมาสิบคนด้วยกันน่ะนะคะก็อย่างที่บอกกันไปเลยคือรถพ่วงเนี่ยคันที่เป็นคู่ก
แล้วจู่ก็คือหักหลบมอเตอร์ไซค์ก่อนที่จะมีการข้ามเลน
แล้วไปชนกับรถตู้อย่างจังแบบนี้
จนกระทั่งเกิดเหตุทั้งมีคนเจ็บทั้งมีคนตาย
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเดี๋ยวรอสอบสวนตัวคนขับรถพ่วงอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับขับรถก็ระวังกันด้วยนะครับ